เดี๋ยวคุณผู้ชมตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นหนึ่งตุลาคมที่นครศรีธรรมราชที่มีชายวัย ยี่สิบเก้า ปี
แค้นฝังใจว่าเพื่อนในวงเล่าเนี่ยชกเขาทำให้เขาอับอาย
ผ่านไปตั้งแปดเดือนย้อนกลับมาแก้แค้นเอามีดสปาต้าไปฟัน
ปางตายเลยนะคะอาการสาหัสนะคะสุดท้ายจับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ย้อนเหตุการณ์นิดเดียวค่ะหนึ่งตุลาคมบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลปริก
นครศรีธรรมราช พบถุงพลาสติกใส่เลือดกองใหญ่วางเอาไว้
ครับ ในบ้านเจอนายธวัชชัยรัตนบุรีหรือในเจมอายุยี่สิบแปดปี
ถูกฟันด้วยสปาต้าแผลยาวมากนะคะถูกฟันเข้าที่เท้าซ้ายเป็นฝ่าเท้าอะค่ะ
แผลยาวเวอะหวะเลือดไหลนอง ระหว่างข้อพับหัวเข่าซ้ายมันก็เป็นแผลใหญ่ อืม
แผลยาวมากคือมันไปโดนเส้นเลือดใหญ่นะคะ เลือดไหลออกมาเยอะ
ไหลออกมาเป็นริ่มเลยจนหายใจรวยรินอาการสาหัส
เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุและอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
ดวงดีอายุสี่สิบสองบอกว่าก่อนเกิดเหตุในเจมส์
เป็นแฟนกับนางสาวครีมลูกสาวเธอนอนเล่นมือถือกันอยู่บนที่นอน
ขี่รถจักรยานยนต์จอดข้างบ้าน นายชาญชัยเมฆหมอกหรือนายโจ
เพื่อนผู้ก่อเหตุซ้อนท้ายมา จอดรถเสร็จในมันเดินเข้ามาในบ้าน
ตะโกนเรียกพอเธอออกมาก็ทักทายในมัน
หายไปไหนไม่เห็นหน้าเลยนะหายไปนานเลยนะ
ในมันไม่ตอบ แต่พอในมันเหลือไปเห็นในเจมส์ที่นอนอยู่ ครับ
หันมาบอกนางดวงดีว่าผมขอทีนะ วิ่งใส่เลยค่ะ วิ่งใส่เลย
คือในโจเนี่ยนั่งรออยู่บนรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ
ในโจเลยยื่นสปาต้าให้ในมันในมันรับแล้ววิ่งไปหาในเจมอะ
คือนางดวงดีเธอเข้าไปห้ามถูกในมันเหวี่ยงล้ม
ในมันเอาสปาต้าฟันเจมไปสองครั้งแล้วเดินออกมาหน้าบ้าน
ยังชี้หน้าเจมส์อีกนะคะบอกว่าถ้าเจออีกกูเอาให้ตาย
ฟันเขาขนาดนี้ยังไม่พอใจยังขู่อีกว่าถ้าเจออีกจะเอาให้ตาย
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปพร้อมในโจที่มาด้วยกัน
ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่ตามเรื่องนี้แล้วก็แจ้งมาว่า
ตำรวจจับ ในมันและในโจสองผู้ ก่อเหตุได้ แล้วอะค่ะ เป็นตอนขี่ กลับด่าน มาแล้ว ค
ทั้งคู่รับสารภาพว่าโกรธแค้นที่ถูกในเจมส์ทำร้ายก่อน
วันเกิดเหตุรู้ว่าเจมาหาแฟนสาวที่บ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์บุกเข้าไปตั้งใจไปฟันเลยนะคะ
ทั้งคู่โดนข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
ข้อหาพามีดไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ